เป็นการล้มปลอมหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กเตือนภัยนะฮะว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้นสูงประมาณสัก๑หกสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็แกล้งล้มเบาบริเวณประตูหน้าบ้าน

ก่อนจะหยิบฟันปลอมที่หักที่เตรียมไว้คุณ
พร้อมกับแว่นตาแตกออกจากกระเป๋าเสื้อ
แกล้งทำมาโยนไว้บริเวณที่รถล้มนะฮะ
เพื่อที่จะอะไรเรียกร้องค่าเสียหาย
โดยอ้างว่าอะไรหมาตัดหน้ารถ
หมาของเจ้าของบ้านหลังนี้มันวิ่งตัดหน้ารถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพื้นที่บ้านดอนสาลีอำเภอบ้านแพรนะครับ

เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงรถล้มเลยนะนะฮะ

พอเดินไปใกล้ผู้หญิงคนนี้ร้องตะโกนออกมาเลย

ทำท่าเหมือนเจ็บหนักลุกไม่ได้
พร้อมกับนี่บอกโอ๊ยฟันหักแล้วฟันหักแล้ว
แว่นตาก็แตกแล้วเนี่ยเสียหายไปหมดเลย
เจ้าของบ้านบอกอ๋อเหรอเดี๋ยวขอเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อยนะ

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้หน้าเสียขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ

คนเอามาโพสต์บอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
เหล่านี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่มาหลากหลายรูปแบบนะฮะ
เพราะดีที่บ้านติดวงจรปิดไว้
เช่นนั้นอาจจะเสียรู้ให้คนร้ายก็ได้นะฮะ
เพราะว่าพอไปดูวงจรปิดย้อนหลังปรากฏว่า
ไม่มีหมาไปตัดหน้าเขาสักตัว

ใช่ฮะหมามันเห่าก็จริงแต่มันเห่าอยู่ในบ้านนะครับ

มันคงงงเหมือนกันแล้วมั้งคะเอ๊ะมาล้มอะไรอยู่ตรงนี้